ยักษ์บุกโลกเนี่ยนะครับก็มีหลายไอเดียแล้วกัน
อยากจะทำอะไรก็ลองกันดูแต่ถ้างูบุกเข้ามาแล้วก็
ต้องจับค่ะต้องจับงู ต้องจับแต่ถ้าจับเองอันตราย
สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเหมือนพี่ๆแถวชลบุรีนี่แหละครับ

เจ้างูตัวนี้มันเลื้อยเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชนภายในซอยวัดวังหินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แบบนี้ก็เดือดร้อนประชาชนแถวนั้นต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ใช่ช่วงกลางคืนด้วยมันเลื้อย เข้าไปในกระถางต้นไม้เนี่ยมันมีซอกมีมุมอะไรแบบเนี้ยค่ะโอ้โ ห
นี่อันตรายมาก ยิ่งหายากเลยนะ
ตัวใหญ่มากเลยอะ
มันก็โผล่พลุดออกมาแบบนี้ก็เสร็จสิครับแบบนี้เจอเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขารออยู่แล้ว
ดักอยู่ตรงหัวมุมการจับด้วยปุ๊บปรับปุ๊บปรับมันก็ม้วนต้วนโดยความเขนอายแบบนี้
หื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ที่อยู่มันขึ้นไปหลบข้างบนก็ก้มลงไปดูก็เจอแบบนี้ครับ
สุดท้ายก็เจ้าหน้าที่กูภัยเข้ามาช่วยกันจับไป
เนี่ยกว่าจะจับได้มันก็โอ้โหทุลักทุเล
ใหญ่กว่าแขนคุณพี่กู้ภัยเนี่ยใหญ่ใหญ่มากอะคุณดูสิ
โอ้โหก็ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีคุณใบตอง
แล้วก็คุณนิวนาวฮะดูสิครับโอ้โหจับไปสุดท้ายเหมือนเดิมครับ
พอจับใส่ถุงกระสอบแบบนี้ก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ
โชคดีนะที่น้องแมวไม่เป็นอะไรแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรด้วยนะคะ
คุณดูสิแมวขึ้นไปอยู่บนตู้หมดเลย
คือมันก็มีแบบสัญชาติยานของมันนะมันก็จะได้กลิ่นหรือ
มันก็จะรู้ว่ามีพวกศัตรูมาใกล้มันก็ต้องหาเอาตัวรอดแบบนั้นแหละ
นี่เลยกำลังจะบอกว่าบ้านใครเลี้ยงแมว
แล้วถ้าเกิดว่าแมวมันเพิ่งออกลูกมาแบบว่าเป็นแมวตัวเล็กอะไรอย่างนี้
อันนี้ผมได้ยินได้ฟังมาจากเจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้
ไปนั่งคุยกันมาแล้วบอกว่ามีสัตว์เล็กพวกนี้อยู่เนี่ยอันตรายอยู่เหมือนกัน

มันเป็นอาหารของงูโดยทางธรรมชาตินะ

ไปที่สถานสวภาสภากาชาติไทยเขาก็เล่าให้ฟังคือวิธีที่จะกันงูไม่ให้เข้าบ้านจริงเนี่ยนะ
พวกสารเคมีอะไรต่างเขาลองพิสูจน์แล้ว
มันก็ยังช่วยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือ
อย่าให้บ้านสกปรกเป็น ช่องเป็นโพรง แบบนั้นแหละนะ เป็นช่องเป็น ซุกแอบของมัน

ขยะไม่มีแล้วแล้วก็หนูมันก็ไม่มา